ก็คือท่านผู้ว่าสุดสมรรถะที่ปฐุมธานี
จำได้ไหมที่ท่านปั่นจักรยานแล้วย้ายไปจากจังหวัดเลย

ท่านประกาศยกเงินเดือนสามเดือน
เอาไว้บริจาคช่วยเหลือคนติดโควิดในพื้นที่

ผมอยากมีมือสักสี่ห้ามือ

เรื่องของเรื่องเนี่ยท่านไม่ได้อยากดังเลย
แต่เพจของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ปฐุมธานีเนี่ยสละเงินเดือนสามเดือน
ช่วยเหลือชาวปฐุมที่ลำบากจากสถานการณ์โควิด

ท่านชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีจำได้เป็นอย่างดี
ท่านปั่นจักรยานทุกวันไปทำงานจากบ้านของท่านแล้วก็ไปทำงานที่จังหวัดเลย
ตอนนู้นยังอยู่จังหวัดเลยย้ายมาปฐุมธานี
ก็เป็นที่รักใคร่ของข้าราชการและชาวบ้านในจังหวัดปฐุมธานี
ท่านชัยวัดบอกเงินเดือนผมก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ได้เยอะอะไร
บาทมอบให้หมดเลยไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องการคำชมแดงสิ้นฮะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคืออะไรช่วยได้ก็อยากช่วย
เงินเดือนก็คือมาจากหลวงใช่ไหมและเงินหลวงก็มาจากชาวบ้าน
และในเมื่อชาวบ้านท่านเดือดร้อนก็ต้องเอาเงินของตัวท่านเองต้นทาง
ย้อนกลับไปช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกัน
สอสอครับถ้าไม่ดูทีวีข่าวนี้เนี่ยผิดหวังเลยนะ
สวด้วยฮะ ดูได้เป็นตัวอย่างฮะเดี๋ยวฟังเสียงของท่านผู้ว่าด้วยครับเออ
เงินเดือนที่เราเอามาใช้คืนพี่น้องประชาชนก็คือเงินพี่น้องประชาชนนั่นแหละ
เขาจ้างเราทำงานพอจ้างเราทำงานถึงตอนที่นายจ้างเราเดือดร้อน
เราก็ช่วยเหลือในจ้างแล้วก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้บุญ
เพราะว่าคนกำลังทุกข์
พอคนกำลังทุกข์เราเข้าไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์เราก็ได้บุญไปด้วย
สสสวอันนี้พูดลอย
พูดลอยไม่ได้มีความกระทบกระเทียบใดทั้งสิ้น

บางคนไม่มาทำงานแต่ลายเซ็นมีเบิกประชุมนะ

ส่วนท่านผู้ว่าบอกไม่ต้องห่วงไม่ได้อยากดัง
แต่อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะทำอยู่แล้ว

ถึงได้บอกไงสี่มือห้ามือของผมเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วผมต้องมาเป็นสิบมือแบบทศกัณฐ์สิบมือสิบหน้าแล้วนะฮะ
เปิดสายด่วนครับสำหรับปฐุมธานีช่วยเหลือชาวบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วัคซีนที่บางพิกัดบางจังหวัดจะให้หรือไม่ให้เซ็นแกรกแล้ว
อนุญาตเลย ถือเป็นการช่วยเหลือเอ้าเฮ้ยนี่จังหวัดปทุมเหรอนายกแจ๊ดป่ะใช่ นายกแจ๊ดร้องขอตั้งนานแล้วท่านชัยวัฒน์เซ็นไป ค่ะ ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องเตียงรักษาโควิด
ไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามนะครับ
ตอนนี้มีเบื้องต้นสำหรับคนที่ป่วยระดับสีเหลือง
ส้มสีแดงใครป่วยแบบสีเขียวคือไม่มากให้ดูแลอยู่ที่บ้านก่อน
จากนั้นจะมีการขยับรูปแบบในการช่วยเหลือเข้าไปเรื่อยนะฮะ
นี่คือภารกิจของท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ปทุมธานี ค่ะ นี่คือข้าราชการของประชาชนครับ
ไม่เหมือนวันก่อนที่มีคนบอกว่าก็ช่วยแล้วอะจะเอาอะไรอีก
นึกไม่ออก ผม นึกข่าวนี้ไม่ออกเลย ว่า โวะ ด้วยอ๋อเหรอ